ตำรวจกองปราบรามได้จับกลุ่มขบวนการผลิตยาบ้าสูตรใหม่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โดยนำยาไอซ์มาเคลือบยาบ้าเพื่อให้ออกฤทธิ์แรงขึ้น จับกุมได้พร้อมของกลางยาบ้ากว่า แปดหมื่น เม็ด
ยาไอซ์และอุปกรณ์ในการผลิตอีกจำนวนหนึ่งค่ะ นางสาวตรันพัศกรต่อมสูงในภูลสวัสดิ์เขียมเข้ม
และนายทวิทย์เมียนพงศ์ถูกตำรวจกองบังคับการปราบรามจับได้ที่บ้านพัก
ในอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมยึดยาบ้า แปดหมื่น เม็ด
ยาไอซ์เกือบหนึ่งกิโลกรัมและอุปกรณ์ในการผลิตยาบ้าสูตรใหม่
พันธุ์ตำรวจเอกพันธนะนุชนาศรองผู้บังคับการปราบราม
เปิดเผยว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้เป็นการขยายเครือข่ายยาเสพติดที่จังหวัดอ่างทอง
ซึ่งได้สืบสวนสอบสวนจนพบว่าแหล่งผลิตยาเสพติดทั้งหมดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งจากการสอบปากคำทราบว่าขบวนการนี้จะนำยาบ้าซ่อนในกระสอบเมล็ดทานตะวัน
เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่และดูดทรัพย์กลิ่นยาบ้าในขณะลำเลียง
นอกจากนี้นะคะยังพบว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้เป็นเครือข่ายชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งจะนำเงินไปจัดซื้ออาวุธ
นายภูลสวัสดิ์สารภาพว่าได้รับการติดต่อให้ผลิตยาเสพติดจากในไก่
ไม่ทราบนามสกุลจริง ซึ่งนายพูลสวัสดิ์มีหน้าที่นำยาบ้ามาเคลือบกับยาไอซ์
เพื่อให้มีฤทธิ์แรงขึ้นเมื่อทำเสร็จก็จะมีคนมารับไปจำหน่าย
โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน ห้าหมื่น บาท
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกว่าตำรวจได้แจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันผลิตและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าและยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมสั่งการให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามประสานข้อมูลกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดสืบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายที่เหลือต่อไป